เขาจะมาทำข่าวโหคนเต็มป่าเลย มาอ่าแล้วคนหนูไม่ได้มาหรอก

เนี่ยว้าครับ

แทรงต่ำเท่าไหร่

อืม อืม เก็บ เอาเลยใช่ไหมนะ ดอกตุ้ม ดอกตุ้ม อู้มา

สุดยอดเลยอะ อืม เบาๆลูกเบาๆค่อยๆลูกค่อยๆ

อ่า ไม่เป็นไรเลย มันต้องหา วันวันนี้ดิ บานเนาะ เดี๋ยวเก็บมาเก็บตรงขามัน หาได้ข้างเห็นไหม
ใช่เจอนี่แล้วตรงนี้เลย แต่ถึงว่าหนาอีกหน่อย แต่ว่ามันจะ
การที
แคลรวมไหม อะ อืม เอาเอาจะหลงตะกาตาเลย
ชืบ ว้าว
สดนะครับ พร้อมไปขายใช่ไหมน่ะหรือยังไง เขารับซื้อข้างล่างใช่ไหม ครับเราไปขาย ครับ ครับ
ครับ ที่พงไม่ได้ขึ้นมา น้องชายแหละ อืม เอามันนักขนาดนั้นครับ เออนัก เนื้อโลนึงโลนึงก็สี่ร้อยบาท